เรื่องการจัดตั้งรัฐบาลล่าช้าอะไรต่าง
มันไม่มีผลอะไรหรอกครับเพราะว่าเราได้เตรียมการไว้แล้ว
หน่วยงานต่างๆสามารถใช้งบปีหกสองไปก่อนได้
ซึ่งเราตั้งงบประมาณไว้ไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินงบปี หกสอง

คนที่จะเสียประโยชน์คือประเทศชาติและประชาชน
แล้วรัฐบาลก็ถ้าใช้เงินโน่นตกไปปีหน้าปีโน่นปีนี้

เพราะฉะนั้นใครที่จะตีรวนในเรื่องเหล่านี้
ก็ขอให้คิดให้ควรให้ดีนะ
ก็อยากจะบอกประชาชนให้ได้ด้วยว่าไอ้สิ่งที่เขาบอกนะมันเป็นมันทำไม่ได้หมดเลย
ถ้าหากว่างบประมาณมันไม่ผ่านนี่ก็เป็นเรื่องของการพิจารณาในระดับ กรรมาธิการต่อไป
แล้วก็ขอให้คำนึงถึงประโยชน์ของชาตินะอย่าให้มันเป็นประเด็นการเมืองมากนัก
ความเชื่อมั่นนักลงทุนขั้นพื้นฐานเศรษฐกิจไทยก็ยังดีอยู่
ถึงแม้ว่าอะไรจะลดลงบ้างมันก็เป็นไปตามปัจจัยภายในภายนอกด้วยนะครับ
ความชัดเจนนโยบายต่างของรัฐ
เรื่องต่อไปเรื่องที่อยากจะแจ้งเตือนประชาชนให้รับทราบโดยทั่วกันคือ
ปัญหาในเรื่องของการใช้กัญชาผมก็ได้รายงานจากกระทรวงสาธารณสุข
หน่วยงานทางการแพทย์หลายหน่วยงานหลายโรงพยาบาล
มีผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการใช้ อย่างที่ไม่
มีการนำมาใช้อาจจะไม่ได้มาตรฐานไม่รู้มาจากไหนเหมือนกัน
ซึ่งก็ได้รับผลกระทบมากพอสมควร
หลายคนก็ไปใช้อย่างเดียวจนกระทั่งไม่ ไม่ใช้การแพทย์แผนปัจจุบัน
เข้าไปประกอบด้วยอาการมันก็แรงขึ้น
นะ เพราะฉะนั้นก็ขอย้ำอีกทีว่าเราจะต้องมีการควบคุมเป็นไปตามเป็นไปตามขั้นตอนนะ
ผมก็รู้ถึงความต้องการความ เดือดร้อนของประชาชน
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องจำเป็นต้องดูแลเรื่องสุขภาพประชาชนด้วยในการใช้ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดนะ
ตรงกับโลกที่ ที่ กัญชาจะมีประโยชน์นะอย่างแท้จริงนะครับ
ในส่วนของกัญชาก็ก็บอกอีกครั้งหนึ่งว่า
มันเป็นการใช้ประโยชน์จากดอกของกัญชา
จากดอกกัญชาซึ่งถึงจะได้ประโยชน์แต่ต้องสกัดให้มันถูกวิธี
ตอนนี้ในระหว่างนี้ เราก็ต้องเตรียมการในเรื่องของการที่จะต้องทำ
ตำรับยาของเรา นะเพราะต่างประเทศเขามีคำของเขา

เราก็ต้องทำตำรับยาเราที่จะผลิตเองใช้ประโยชน์เองสกัดได้เอง
เพราะว่าโทษมันก็มีอยู่ที่ใบกัญชาด้วย
ถ้าหากว่ามันยังไม่ได้ใช้ดอก เราก็อาจจะควบคุมได้ไม่มากนักนะครับ
วันนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไป ขัดแย้งกับใครนะเพียงแต่ว่าเราต้องดูทุกอย่างอาจจะต้องมีการ ตั้งกรรมาธิการศึกษาในเรื่องนี้ให้ให้กระจ่างชัดนะครับ
ผมไม่ได้ขัดข้องถ้ามันเป็นประโยชน์อย่างแท้จริงกับประชาชนนะครับ
เรื่องการทานผัดไทยแล้วป่วยเนี่ยผมก็ยังไม่รู้เลยว่าสาเหตุจากอะไรก็นะ
ตรวจสอบอยู่นะ ก็มีรู้สึกจะ ชาวต่างชาติใช่ไหม
อบอะไรไม่ได้เลยนะเพราะฉะนั้นข้อมูลมากพอก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ไปทำความจริงให้ปรากฏแล้วกัน
เรื่องถวายสัตว์อันนั้นก็เป็นอีกขั้นตอนหนึ่งนะ

ผมก็ตั้งใจว่าจะจะคุยกับรัฐมนตรีเขา

เหมือนกันปฐมนิเทศพบปะหารือ
พูดคุยกันถึงแนวทางในการจะทำงาน

ถ้ามันไม่ไม่มีปัญหาอะไรนะ

เรื่องของนโยบายของรัฐบาลด้วย

ว่าจะจะสอดคล้องกันต้องกันยังไงนะ

ต้องเป็นนโยบายของพรรคการเมืองต่างๆมาด้วย
ผมก็บอกว่าให้เอาของฝ่ายค้านเข้ามาดูด้วยสิ
ว่าไหนมันเข้าตรงกันตรงไหนอะไรยังไง

แต่มันอาจจะได้ไม่มากเท่าที่ทุกคนต้องการ
หรือเท่าที่คนไปหา หาเสียงกันมา
แต่ก็ขอเห็นใจว่าเมื่อไปเป็นรัฐบาลแล้ว
มันต้องอยู่ในกรอบวงเงินงบประมาณที่มีอยู่นะ

ผมก็เชื่อมั่นนะว่าทุกภาคการเมืองก็รักชาติ

เรื่องคำสั่งคสชเนี่ยนะคสชเนี่ย
คือประเด็นปัญหานี่อย่าไปอย่าไปคิดว่ามันจะเพื่อใครยังไง

กศชมันก็จำเป็นต้องทำงานตลอดไปต่อไปก่อน

มันก็เป็นเรื่องของการทำตามกฎหมายใหม่

นะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่ากรรมการคสชมันลดลงเนี่ย

แต่ต้องทำงานตามกฎหมาย ให้ได้
ในการใช้จ่ายงบประมาณหรือในการบริการโครงการต่าง
แล้วก็มีระบบการตรวจสอบอยู่แล้วทั้งหมดนะ

ถึงแม้จะมีเวลาถึงวันถวายสัตว์ก็ตาม

แล้วก็จะเห็นได้ว่า มาตรา
ไม่ได้ใช้ในเชิงที่ ทำให้เกิดปัญหา
นั่นเป็นเรื่องของการแก้ปัญหาทั้งทั้งสิ้น

หืม

คืออยากทำให้มันให้มันแล้วให้มันเสร็จให้มันเร็ว

นะการพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองไม่ใช่พัฒนามารัฐบาลนี้รัฐบาลโน้น
มันพัฒนามาต่อเนื่องหลายอย่างก็ดีไปจากบ้านก่อนก็ทำต่อไป
ไหนที่บกพร่องมีปัญหาทางกฎหมายก็แก้ไขไปก็อย่างนี้มันต้องไปอย่างนี้ประเทศชาติ
นะ แล้วก็สำคัญก็คือว่า คนไทยของเราเองนั้นก็ต้องต้องคำนึงถึง ว่าการจะพูดอะไร
การจะแสดงความเห็นอะไรไม่ว่าจะในประเทศหรือต่างประเทศก็ตาม
คำนึงถึงถึงประเทศไทยด้วยนะเราเราเป็นประเทศที่เรียกว่าอะไรอะ
เป็นประเทศที่อิสระมาช้านานใช่ไหม นั้นเราก็ไม่ไม่ไม่อยากให้ใครเข้ามา
ยุ่งเกี่ยวกับกระบวนการภายในของเราโดยเฉพาะเรื่องกฎข้อกฎหมายต่างๆ
ถ้ามันถ้ามันใช่โอเคผมก็รับได้แต่ถ้ามันไม่ใช่ขึ้นมาแล้วไปพูด
ในสิ่งที่ไม่ถูกต้องบิดเบือน มันก็ทำให้ประเทศชาติมันเสียหาย
ความไว้เนื้อเชื่อใจเชื่อมั่นมันก็มันก็ไปหมดอะแต่ผมก็ไม่ได้ ไม่ได้ให้ความสำคัญตรงนี้มากนักหรอก
เพราะทุกอย่างมันเป็นมันปรากฏออกมาแล้ว
ในการพูดคุยในการประชุมในเวทีหลายเวที

อย่างมีระเบียบวิธีการที่เป็นสากล เราก็ทำได้ดีหมดอะ

นั่นแหละคือการปฏิรูปในสิ่งที่เราไม่ได้แก้ไขมานาน
เขาก็พอใจตรงนี้ เพราะฉะนั้นคนของเราอาจจะยังไม่เข้าใจว่าเอ๊ะ

การปฏิรูปทางการเมืองเนี่ยมันไม่ใช่รัฐบาลอย่างเดียว

ก็ต้องมีการพัฒนาปรับปรุง อะไรล่ะคุณภาพ บุคลิกต่างๆ

เพราะฉะนั้นก็อย่าใช้เวทีสภา
เป็นเรื่องของการ พยายามที่จะ ด้อยค่า
พยายามจะล้มรัฐบาลอะไรต่างๆนี้
ผลประโยชน์ของชาติปัญหาของประชาชนมันมีความสำคัญยิ่งกว่านั้น
เพราะฉะนั้นถ้ายังเป็นกันอยู่แบบนี้
มันก็พัฒนาไม่ได้มันก็ไปรูปไปสักที